วุ่นวายที่เกิดขึ้นที่สมุทรปราการนะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งชอบอารวาสถือมีดเดินไปทั่วชุมชน

ล่าสุดเนี่ยใช้มีดไปไล่แทงแล้วก็ไปต่อยกับเพื่อนบ้าน

นี่มีชาวบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้นะฮะ

คนก่อเหตุนี่ถอดเสื้อถือมีดนะครับ
เสื้อดำนี่เป็นเพื่อนบ้านนะเป็นชาวบ้านในชุมชน
พยายามเข้าไป เกลี้ยกล่อมให้เขาอยู่ในที่ตั้ง
ไม่ให้ออกไปอารวาสเอาเรื่องกับใคร ค่ะ
แต่จะพยายามออกไปให้ได้นี่นะฮะ

อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
คือตำรวจก็ได้รับแจ้งเหตุก็มานะฮะสพพระประแดงนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานตอนบ่ายๆนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าผู้ชายคนนี้ถอดเสื้อเนี่ยที่อารวาสเนี่ยถือมีดเนี่ยชื่อในวัน
คือเมื่อวานนี้ตอนบ่ายๆเข้าไป ในบ้านที่อยู่ติดกัน บ้านของ นางบังเอิญนะฮะ
เขากวาดใบไม้อยู่ไปหาว่าเขากวาดใบไม้เสียงดัง
แล้วเอามีดไปขู่จะฆ่าเขา หลานชายของนางบังเอิญเขามาเห็นเขาก็มาห้ามนะฮะ
ก็ถูกในวันเนี่ยมาชกต่อยนะครับแล้วในวันก็วิ่งมาที่บ้านตัวเองนะครับ
หยิบมีดมาจะไล่แทงนายถาวรที่เป็นหลานชายของนางบังเอิญ
ชาวบ้านก็มาช่วยกันห้ามแล้วก็มากันตัวเอาไว้นะครับ ก่อนจะแจ้งตำรวจมา
ทีมข่าวของเราไปที่ชุมชนที่เกิดเหตุนะครับ ชาวบ้านในซอยสุขสวัสดิ์ สี่สิบ
บอกว่าในวันนี้บุคคลอันตราย นะอยากให้ตำรวจเนี่ยเอาตัวไปจัดการสักทีนึง
เพราะทุกวันนี้อยู่กันอย่างหวาดระแวงเด็กคนแก่นี่กลัวกันไปหมด
ถอดเสื้อเดินเหน็บมีดบางทีนี่ถือสองเล่มนะฮะ เดินไปทั่วชุมชนเลย
เป็นแบบนี้มานานเป็นสิบปีนะครับ นี่นะฮะ คือวันนี้ที่เราลงพื้นที่ไปเนี่ย
ได้เจอเจ้าตัวเขาพอดีนะ นี่อยู่ข้างในนู่นนะฮะมืดมืดนู่นน่ะ อืมค่ะ
ผู้สื่อข่าวเรารู้พิกัดก็เลยแม่ไปหาเขาหน่อยนะ
เจ้าตัวเขายืนยันว่าเขาก็ทะเลาะกับชาวบ้านจริง แต่ความจริงนี่ต่างฝ่ายต่างหยิบมีดนะ ค่ะ
นี่คุณไกด์ธนกรนะฮะผู้สื่อข่าวของเราวันเขาบอกต่างฝ่ายต่างก็มีมีด
แล้วตอนกำลังคุยกับญาติญาติกับชาวบ้านอยู่เนี่ย ตอนที่กำลังคุยกับในวันอยู่เนี่ยญาติ
แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยเขาทราบข่าว เขาก็มาเลยนะฮะ

ตอนนั้นเรา เขาเขาต่อยผมผมก็หยิบมีดเขาก็หยิบมีดเราก็หยิบมีดแต่ไม่ได้ฟันกันครับ อ๋อคือ

ไม่มีครับ แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวพี่ เหรอ มีดเก็บไปแล้วพี่ แล้วออกมาทำไม จะจบไหม ขอโทษเขาดิ เราเด็กกว่า

เป็นเล็กเราทำไมเกเรอย่างเงี้ยเราอะ เรานักเลงเปล่า ไม่เอา เรานักเลงเปล่า
นี่ชาวบ้านมาหาเลย เมื่อวานเพิ่งไปก่อ ค่ะ
เรื่องบอกป้าเขากวาดใบไม้เสียงดัง
นี่ครับ หลานชายของคุณป้าที่กวาดใบไม้เมื่อวาน
นะฮะที่ต้องไปช่วยป้าบอกนี่ที่มือซ้ายยังมีรอยช้ำ
รอยขีดขวนอยู่เลยนะครับ ถูกในวันทำร้าย
บอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยต้องวิ่งหนีเอา
เขาขวางหูขวางตาขัดหูขัดตาก็อารวาสใส่
เราได้คุยกับพ่อของในวันนะฮะ
คุณไกด์ธนกรลงพื้นที่ไปได้เจอกับพ่อของในวัน

เออพ่อนี่ แม่ได้ ดูแลลูกยังไงเนี่ย ใช่
แต่ความจริงในวันก็อายุก็ไม่ใช่น้อยแล้วนะ

เคยไล่แทงเมียกับแม่ยายตัวเองมาแล้ว
ถูกแจ้งความดำเนินคดีมาแล้ว
แล้วทุกวันนี้มาอยู่ด้วยกันพ่อบอกพ่อก็แก่มากดูไม่ไหว
คือพ่อแก่ขนาดนี้เนี่ยแทนที่ลูกจะดูแล
กลายเป็นว่าต้องให้พ่อมาดูแลลูกเนี่ยฮะ

ต้องมาคอยตามเคลียร์ให้เวลาลูกชายไปอารวาสที่บ้านไหน

คือพ่อบอกถ้าจะต้องติดคุกอะไรก็
ก็เอาตามที่ก่อเหตุไว้แล้วกัน
เพราะพ่อก็ไม่รู้จะทำยังไงจริงทุกวันนี้ได้แค่เตือน

จริงมันถึงวัยที่ลูกต้องดูแลพ่อแล้ว
ไม่ใช่ไปเมาอลวาดแล้วก็ยังไงล่ะ
ก็เนี่ยชาวบ้านก็เลยบอกอย่าให้มีอีกนะให้จบนะ